แล้วบางทีเนี่ยบางคนเขาฝ่าฝืนไง
ก็เลยบิดหนีอย่างนี้คุณตำรวจต้องบิดตามครับ
เอาแบบนี้ต้องบิดตามฮะเพราะว่าเป็นวัยรุ่นวัยคระนอง
ไม่รู้ไปทำอะไรที่ไหนมาแต่ขับขี่ดึกดื่นในเวลาห้าทุ่มเที่ยงคืนแบบนี้
เฮ้ยมันช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ไอ้น้องต้องอยู่บ้านออกมา
แบบนี้ผิดกฎหมายคือสองคนนี้ ขับมานะ
แล้วเจอกับ สายตรวจ ตอนแรกเนี่ยเขาก็บอกให้หยุดนะหยุดหยุด ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันหน่อยทำไมออกมาช่วงเวลานี้
เขาก็ไม่อยากจะจับหรอก แต่ทีนี้เนี่ยนะเรียกให้หยุดก็ไม่ยอมหยุด ใช่
แบบนี้ไปจนถึงในเมืองตรงสี่แยกมนุษย์โบราณ

แถวถนนมหาราชใจกลางเมืองกระบีเลยนะ

ช่วงจังหวะที่สองวัยรุ่นกำลังตีโค้ง
เพราะว่าหนีตำรวจแล้วสาดมาจากทางโค้ง

เล่นสาดทางโค้งไม่รู้อีโน่อีเหน่
พลาดท่าเทละครับ
เทอยู่ตากลางถนนลื่นล้มดิฮะ
เพราะว่าแถวนั้นฝนตกถนนลื่น

ตำรวจก็จับได้ตามระเบียบนี่เห็นไหม
พาขึ้นรถกระบะของทางตำรวจไปเลย
ก็ สืบสวนสอบสวนนะครับก็ทราบว่า
ทั้งคนขี่แล้วก็คนซ้อนอายุสิบเจ็ดเท่านั้นเองนะ

อย่างที่บอกแล้วเขาบอกแค่ว่าเห็นจะ
หน้าที่ตำรวจตกใจเลยบิดหนีโอ้น้องเอ้ย

ก็จบแล้วนะคือถ้าทำผิดจอดแต่แรกคุยเลย นะ จบแล้ว ค่ะค่ะแหมอันตรายนะ
ยังไงระมัดระวังขับรถขับราก็ให้ปลอดภัยนะ